ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องข้อสงสัยต่าง
การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จริงก็ค่อนข้างที่จะต่อว่าต่อขานพอสมควร
ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่นี่แหละ
ถึงเรื่องของความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
เขาบอกว่ามีหลายเรื่องที่ตั้งข้อสังเกต
เนื่องจากคุณตังโมเป็นบุคคลสาธารณะ
ประชาชนและก็สื่อมวลชนค่อนข้างให้ความสนใจ
แต่การทำงานของตำรวจเนี่ยล่าช้า
สังคมก็ไปตั้งคำถามว่าเพราะคนบนเรือเป็นคนรวย
หรือว่าเป็นคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เลยทำให้ตำรวจไม่กล้าทำงานแล้วปล่อยเวลานาน
คุณเดชายังบอกต่อนะคะว่าที่ผ่านมาเจ็ดวันเนี่ยมันไม่มีเรื่องของการอายัดเรือ

แม้กระทั่งทนายตั้มเนี่ยยังพาสื่อเข้าไปดูหางเสือเรือ
ก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยกลัวอะไรหรือเปล่า
ถึงเรื่องของการอายัดและขนย้ายหลักฐานไปไว้ที่อื่น
คุณผู้ชมลองฟังเสียงทนายเดชาเองค่ะ
หนึ่งการอายัดล่าช้าส่วนจะอายัดเมื่อไหร่ผมไม่ทราบอะ

สอง เรือ ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับในคดีนี้
ปรากฏไม่มีการเอ่อเขาเรียกอะไร เก็บรักษาแบบห้ามเข้า

แม้กระทั่งทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มยังสามารถเข้าไปดู
ใบพัด ใบหางเสือได้เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
ทนายสิทธาหรือทนายตั้มยังเข้าไปดูได้เลย
แสดงว่าไม่ได้มีการ หวงกันเก็บรักษาไว้แบบไม่ให้บุคคลอื่นเข้าไป
หลังจากทนายตั้มเข้าไปแล้วจึงเริ่มมีการ
จึงเริ่มมีการกั้นห้ามบุคคลไปเกี่ยวข้องกับตัวเรือและก่อนหน้านั้นล่ะ
ก่อนหน้านั้นเท่าไหร่เจ็ดวันแปดวัน ได้มีการหวงกันไหมนะทำงานช้าเพราะ
หนึ่ง สังคมอ้างว่าสังคมตั้งข้อสังเกตว่าเพราะคนขับเรือเป็นไฮโซ
หรือเป็นเศรษฐีใช่หรือไม่เป็นบุคคลชั้นสูงทางสังคมใช่หรือไม่
บางคนเกี่ยวข้องกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ใช่หรือไม่
นะครับคือเป็นเรื่องของเศรษฐีถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดหรือที่เรียกว่าไฮโซ
คดีฆาตกรรมอย่างที่ตำรวจบอกล่ะถ้าเป็นแค่คดีความประมาท
ก็ไม่สมควรมีความลับกับประชาชนและตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย
ก็มีเรื่องเดียวที่ตำรวจเนี่ยทำได้ดีคือการออกหมายจับคนขับเรือ
ก็เขาบอกว่าส่วนตัวเขานะเขายืนยัน
การทำงานของตำรวจล่าช้าเกินความจำเป็นวันนี้ตำรวจต้องออกมายอมรับหน่อยว่า
ทำงานช้ากว่าที่ความคาดหวังของประชาชน
ถ้าอยู่ดีๆจะจบตอนนี้เลยเนี่ยนะครับ นะคนที่จะต้องโดนด่าหรือทัวร์ลง
ก็คือตำรวจ อันนี้ตอบกันง่ายๆเลยถ้าจบตอนนี้นะ
คนโดนด่าคือตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดนด่า
พนักงานสอบสวนโรงพักเมืองนนท์โดนด่า
ผู้การจังหวัดนนท์ผู้บัญชาการภาคหนึ่งถูกด่าแน่นอน
ถ้าจบลงแบบยังมีคนตั้งคำถามอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมทนายเดชายังมีการพูดถึงคุณสันทนะด้วยนะ
ออกมาบอกว่าอย่างกรณีที่คุณสันทนประยูณรัฐเนี่ย
มาให้ข้อมูลกับตำรวจ ทนายเดชาบอกว่าตำรวจควรโทรไปสอบถามข้อเท็จจริงเลยนะ
ไม่ต้องมาบอกกับสื่อว่าคือเหมือนกับไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี
เพราะนายสันทนาเองเป็นผู้กว้างขวางการที่ตำรวจพยายามเลี่ยง
ตำรวจกลัวอะไรหรือเปล่าหรือกลัวว่านายสันทนาจะพูดความจริง
แต่อย่างที่เราบอกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยทางด้านของเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ย
ก็มีการรับคุณสันทนะเป็นพยานบอกเล่า

แล้วก็จะมีการนัดเข้าสอบปากคำ

เวลาสัก สิบสามนาฬิกาก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ

คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่อง